ส่วนข่าวนี้ผู้หญิงคนนี้ไปร้องเรียนกับสายไหมต้องรอดครับ
บอกว่าลูกมะม่วงข้างบ้านเนี่ยลนใส่
สายไหมต้องรอดโอ้โหนี่ลูกมะม่วงเหรอฮะเนี่ย ตกลงบ้านนะครับหลังนี้จึงต้องไปตรวจสอบ
นางสาวเอเล่าบอกว่าเขาพักอาศัยอยู่ที่ชุมชนท่าพระ
ซอยท่าพระสี่จรัญสนิทวงศ์กับลูกชายแม่แล้วก็แฟนสี่คนด้วยกันรวม
ต้นมะม่วงเจ้าของปัญหาเนี่ยนะครับเป็นของเพื่อนบ้าน
ต้นมันสูงอยู่ติดกับกำแพงบ้านของเขานะครับ
แล้วก็กิ่งก้านมันยื่นมาคลุมที่บ้านของเขา
เมื่อถึงฤดูมะม่วงทีไรมะม่วงหล่นใส่หลังคาบ้านครับนะครับ
หล่นเป็นประจำคือรำคาญด้วยแล้วเสียหายด้วย
บางครั้งก็หล่นมาจนหลังคาทะลุแบบที่คุณผู้ชมเห็นรูโหว่ไปตอนต้น นะครับ
ทำให้เป็นอันตรายต่อคนในบ้านไม่เป็นอันหลับอันนอนเขาบอก
อีกทั้งบ้านก็มีเด็กนะครับภาวะเสียงดังสินั่นฮะเขาดู
ทำให้ดูว่าหลังคาแตกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเป็นยังไง
นางสาวเอเล่าบอกว่าเรื่องนี้นะครับเป็นปัญหาเรื้อรังมาเกือบสี่ปี
เคยเจรจากับคู่กรณีแล้วหลายครั้งให้ตัดแต่งกิ่งอย่าให้ยื่นล้ำเข้ามาในบ้าน
อย่าให้นะครับ ตัดทิ้งเลยนะครับแต่ก็ อยากให้ทำแบบนี้นะ
แต่ก็ยังไม่เป็นผลครับจึงแจ้งเรื่องร้องเรียนไปยังเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
ให้ช่วยมาเป็นคนกลางเจรจากลายเกลี่ยฮะ
หนูอยากจะบอกว่าเสียงมะม่วงที่มันตกเนี่ยมันไม่ได้แค่เรื่องของเสียง
มันเป็นเรื่องของหลังคาที่แตก เวลาฝนตกทีน้ำก็ไหลเข้าบ้านมากมาย
ซึ่งหนูมีหลักฐานทุกอย่างนะคะ แล้วก็สิ่งที่หนูอยากจะบอกว่า
มันเป็นการกลั่นแกล้งของสามีภรรยาบ้านที่ปลูกมะม่วงที่ทำให้ทั้งเสียทรัพย์ได้รับความทุกข์
แล้วก็เสียสุขภาพหนูบอกเลยว่ามันมันกระทบหลายอย่างแล้วมันเป็นการเจตนาจงใจแล้วอะค่ะ
ไปคุยกับบ้านคู่กรณีแล้วนะครับโดยบ้านเจ้าของต้นมะม่วงครับ
ตกลงนะครับที่จะยอมตัดต้นมะม่วงทิ้งเพื่อจะจบปัญหานะครับ
เขตบางกอกใหญ่ให้เข้าดำเนินการด้วยครับ ค่ะ